คราวนี้ก็ยังคงเอาใจคนที่ชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้นนี่แหละ
แต่ว่ารสชาติให้มันจัดจ้านขึ้นมาหน่อยเป็นแบบต้มยำ เออ โอ้
พาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตามใจค่ะอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
แซ่บนัวแค่ไหนจะถูกใจจะตามใจจริงหรือเปล่า
ดูร้านกันก่อนมีป้าย เหลืองๆนะ ก็เอาที่สบายใจเลยว่างั้นเถอะ
ชื่อเขาบอกตามใจแน่นอนเขาก็ต้องมีอะไรให้โดยเลือกตามใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นน้ำซุปเครื่องเคียงต่าง
เลือกกันตามชอบตามสบายใจเลย
เส้นเนี่ยพูดถึงเส้นก่อน สิบสอง แบบคุณ
คุณดูเลยเนี่ยมีเหลืองมีขาวเส้นวุ้นเส้นบะหมี่ไข่เส้นแบนบะหมี่ยก
เส้นเล็กวุ้นโอ้โหเยอะมากโอ้โห
ส่วนเครื่องเคียงสิบหกอย่างซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งหมูกรอบนะคะ
หลากหลายอย่างเบคอนกระดูกเล้งหมูสามชั้นสไลด์หมูหมักนุ่ม
ในหนึ่งชามเนี่ยคุณผู้ชมเลือกได้เส้นละหนึ่งแบบเครื่องเคียงสามอย่าง
เลือกได้เหรอจะเอาเส้นอะไรบ้างแล้วก็สามารถคละเส้นได้ด้วย
ส่วนราคาเครื่องเคียงก็จะคิดเพิ่มอย่างละสิบบาท
เมนูแบบนี้โอ้โหถูกอกถูกใจลูกค้าไง
เพราะว่าบางทีมันจะกินอะไรดีอะ
อันนู้นก็อยากกินนี่ก็อยากกินเอาทุกอย่างเลยได้ไหม
ได้จัดไปเลยจ้า
ไอเดียของการเปิดร้านนี้ก็คือเริ่มจากการที่ตัวเองชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวที่มันแปลก
คือที่แบบเราสามารถเลือกได้นอกเหนือจากเมนูของที่ร้านนะฮะ
อย่างเช่นอย่างที่ร้านก็คือจะแบบมีหมูหลายอย่าง

คือลูกค้าสามารถเลือกสรรตัวก๋วยเตี๋ยวของตัวเองเนี่ยเป็นชามของตัวเองได้เลยฮะ
ทั้งเลือกเส้นเลือกเครื่องเคียงแล้วก็เลือกจะกินแบบน้ำแบบแห้งไม่ใส่พริกไม่ใส่ถั่วคือได้หมดเลยครับ
ราคาจริงก็ยืนพื้นที่ราคาทั่วไปของจังหวัดสุราชนะครับ
ก็คือของเราเป็นห้องแอร์แล้วก็ขนาดของขนาดของจานอาหารก็คือไม่ได้ไม่ได้น้อยมากฮะ
พิเศษสุดสุดที่เคยสั่งมาตอนนี้คือสองร้อยยี่สิบครับก็คือใส่เส้นหนึ่งเส้นนะฮะ

อย่างเนี่ยก็สองร้อยยี่สิบบาท
ก็เหมือนแบบเราสั่งอะไรพิเศษพิเศษนะแล้วอาจจะกินกันหลายคน

ก็ใครที่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็สั่งได้
อย่างเช่นสั่งเส้นเล็กน้ำมาเนี่ยนะ
ไม่เอาน้ำไม่เอาผักไม่เอาเครื่องในไม่เอาเส้น

ถ้าจะอย่างนั้นนะคะกลับบ้านเลยค่ะคุณ
ก็สั่งได้ตามใจไงร้านนี้เขาตามใจหมด
เออตามใจคือต้องสั่งสิ
ไม่เอานู่นไม่เอานี่อย่างนี้จะกินอะไร
เออเอาใครอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำตามใจ
ไปให้ถูกที่นะอยู่ริมถนนตลาดใหม่
ตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราชธานี
เปิดขายตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนไปถึงสองทุ่มครึ่ง
ช่วงเวลาสายจนถึงค่ำหน่อย
แต่ถ้าไปวันอังคารอดนะจ๊ะเขาปิดวันอังคาร

เพราะฉะนั้นเนี่ยจันทร์ไปได้

ต้องไล่แล้วเพราะว่าแค่วันอังคารวันเดียวที่ไม่ต้องไป